เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองซานดิเอโกในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ
พ่อแม่ลูกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งดูโทรทัศน์กันอยู่
วางลูกไว้ข้างๆในห้องนั้นเองก็มีสุนัขตัวหนึ่งเหมือนกัน
เป็นสุนัขพันธุ์อเมริกันนะครับ หันมาอีกที
ลูกเนี่ยถูกสุนัขกัดเสียชีวิตไปแล้วครับ ค่ะ
ขณะที่คุณพ่อคุณแม่ของทารกน้อย
กำลังรับชมรายการโทรทัศน์อยู่บนเตียงนอน
พร้อมกับลูกน้อยนะครับ อายุเพียงแค่ สาม วันเท่านั้น
รวมถึงก็มีเจ้าสุนัขสายพันธุ์อเมริกัน
อยู่ด้วยกัน กว่าที่คุณพ่อคุณแม่ของทารก
จะรู้ว่าสุนัขเนี่ยกัดลูกน้อยของพวกเขา
สายไปซะแล้วครับหันมาเจออีกที
ก็รีบนำเด็กส่งโรงพยาบาลในทันที
แต่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นช่วยเหลือไม่ทันการครับ
นั้นบอกว่าทารกน้อยรายนี้เสียชีวิตจากบาดแผลชะกัน
โดยไม่ได้ระบุถึงสภาพบาดแผลแต่อย่างใด
ขณะนี้สุนัขตัวที่ก่อเหตุ
ซึ่งกัดทารกน้อยจนเสียชีวิตถูกกักตัวไว้
ภายใต้การดูแลของกรมคุ้มครองสัตว์

สุนัขที่ก่อเหตุกัดหรือทำให้ผิวหนังของมนุษย์ได้รับบาดแผล
จะถูกกักตัวเอาไว้ที่กรมคุ้มครองสัตว์
โดยเจ้าของสุนัขสามารถจะยื่นขอให้ทางการนั้น
ทำการการุญฆาตสุนัขได้
ก็คือการทำให้แบบสุนัขเนี่ยค่อยๆตายไปโดยไม่ต้องเจ็บไม่ต้องปวดนะครับ
แต่ว่าในกรณีของสุนัขสายพันธุ์อเมริกัน
เจ้าของยังไม่ได้มีการขอร้องให้ทำการการุญยฆาตแต่อย่างใดครับ